คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้คลิปดังคนพูดถึงกันเยอะวันนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านสุธิศาลนะคะ
คือเรื่องของเรื่องก็คือหญิงชายคู่นึงเขาเป็นแฟนกัน
แฟนนุ่มเขาติดโควิดสิบเก้าฝ่ายหญิงก็อยู่ห้องเดียวกัน
ก็ต้องกักตัวไปด้วยใช่ไหมคะถูกต้องค่ะเขาก็สั่งอาหาร
ก็เป็นกฎของทางคอนโดมิเนียมว่าถ้าสั่งอาหารเนี่ย
คนส่งอาหารขึ้นไปไม่ได้หรอกอ่าใช่ก็จะต้องให้เจ้าหน้าที่ของทางคอนโดมิเนียม
ก็คือนิติบุคคลนำอาหารขึ้นไปส่งครับแต่เหมือนกับว่าตัวแฟนสาวอะ
สั่งอาหารแล้วรอนานก็โหส่งข้อความไปต่อว่าเจ้าหน้าที่
นิติบุคคลของทางคอนโดมิเนียมใหญ่เลยต่อว่าอย่างเดียวไม่พอลงมาด้วย
เจ้าที่บอกคุณลงไม่ได้คุณเสี่ยงติดโควิด
เพราะว่าแฟนหนุ่มคุณติดไงคุณก็ต้องกักตัว
เขาบอกผมผลของเขาว่าเป็นลบฝืนลงมาแล้วก็มาทะเลาะกับ
นิติบุคคลถึงขั้นตบตีลงไม้ลงมือ
นิติบุคคลคือเสื้อเชิดแขนยาวสีน้ำเงินนะคะ
คนที่ใส่เสื้อลายการ์ตูนคือแฟนสาว
โวยวายว่าส่งอาหารไปช้าแล้วก็จะลงมาเอง
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ขอแจ้งความดำเนินคดีอีกคดีหนึ่งค่ะ
นี่นะคะจริงแล้วคลิปก็จะยาวกว่านี้หน่อยให้ดูสั้นนะคะ

คือนิติบุคคลก็ค่อนข้างจะใจเย็น
ลูกบ้านที่เป็นผู้หญิงใส่ชุดลายการ์ตูนเนี่ย
โอ้โหลงไม้ลงมือโวยวายใหญ่เลย
บอกว่าเธอเป็นลูกในพลเธอรวย
มาทำอย่างนี้กับเธอไม่ได้
แต่เป็นใครก็เสี่ยงสูงขนาดนี้ก็ลงมาไม่ได้หรอกฮะ
ใช่ค่ะคือลูกบ้านคนอื่นที่เขาอาศัยอยู่คอนโดมิเนียมแห่งนี้
เขาก็กังวลใจสิคะคุณเสี่ยงแล้วคุณลงมารับอาหารเองเฉยเลยแบบนี้
แล้วพี่รบพอเนี่ยเห็นไหมเขาต้องยอมเสียสละคือไปไปจับตัวไว้ทั้งที่

กลายเป็นว่าเนี่ยพี่รอปภแล้วก็นิติบุคคลคนนี้ก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากันด้วยนะ
แล้วเธอก็โวยวายโวยวายบอกอย่ามาจับเธอแรง
มาโดนหน้าอกเธอไปทำหน้าอกมาเป็นแสนอะไรแบบนี้

ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปทางนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ครับ
คือคนที่ถูกลูกบ้านคนนี้ทำร้ายร่างกายเป็นผู้จัดการคอนโดมิเนียม
วันนี้เธอลางานไปตรวจหาเชื้อโควิด๑๙
ก็กลายเป็นเธอก็เสี่ยงไปด้วย
แล้วก็ไปสอนอสุทธิศาลนะคะ
คือไปพูดคุยตกลงเรื่องของค่าสินใหม่
ทดแทนกับลูกบ้านที่ไปตบเขาอะ

แต่ว่าตั้งแต่ในห้องพี่เขาพยายามกันใช่ไหมจน

สุดท้ายเนี่ยก็ไปที่โรงพักนะคะ

เรื่องของค่าเสียหายอะไรต่าง

ลายการ์ตูนคนนี้บอกว่าสามหมื่นได้ไหมขอต่อ
ขอต่อรองค่ะ ใช่ค่ะรวยค่ะมีสตังค์เยอะเลยขอต่อ ลูกในพลเนี่ย
เหลือสามหมื่นค่ะทีนี้ค่ะก็เหมือนกับว่าจบลงด้วยดี
เรื่องของการจ่ายค่าชดเชยเยียวยาค่าบาดเจ็บอะไรแบบนี้นะครับ
แต่ว่าก็ต้องยกเลิกสัญญาเช่าด้วยนะคะ
เป็นผู้เช่า คือลูกบ้านไม่ได้เป็นเจ้าของคอนโดมิเนียม
คือเช่าอยู่ครับเช่าอยู่ค่ะต้องย้ายออกภายในเจ็ดวันค่ะพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
ยกเลิกสัญญาเช่าย้ายออกภายในเจ็ดวันจ่ายค่าเสียหายไปสามหมื่นนะคะ
ก็ตกลงกันได้ด้วยดีก็มีการขอโทษกันต่อหน้าตำรวจเรียบร้อย
ก็ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรกันเพิ่มเติม
แต่เพื่อนบ้านคนอื่นลูกบ้านคนอื่นบอกว่าเห็นคลิปเหตุการณ์นี้แล้วรับไม่ได้เลย
ไม่เห็นด้วยเลยที่ลูกบ้านคนนี้อยู่ระหว่างกักตัวแฟนนุ่มก็ติดโควิดสิบเก้าด้วยเนี่ย
แล้วลงมารับอาหารเองได้ยังไง
ตามหลักแล้วคุณไม่ควรจะลงมาเขาก็กลัวว่าคนอื่นจะติดเชื้อไปด้วย
ก็ฝากถึงเพื่อนบ้านว่าการอยู่ร่วมกันนะคะ
โดยเฉพาะในคอนโดมิเนียมลักษณะแบบนี้ต้องเคารพกฎกติกา
อยากให้เห็นใจคนอื่นนึกถึงคนอื่นที่อยู่ร่วมกันกับคุณด้วยนะคะ

และที่สำคัญก็คือเอาละคุณต้องยกเลิกสัญญาเช่าคุณเป็นผู้เช่า
แต่แหมภายในเจ็ดวันนะคุณเขียนมาสอนเขาจะรักษาโควิดหายหรือยังอะ
และความเป็นผู้เสี่ยงสูงอีก
คือคุณก็ต้องมีสถานที่ที่จะไปอยู่นะ
ไม่ใช่ไปอยู่ไหนก็ได้นะเดี๋ยวพาคนอื่นเขาซวยไปด้วยอีกนะแบบ
สองคนทั้งติดโควิดทั้งเสี่ยงสูงไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้

เขาก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากันหมดเลย